การคัดเลือกคัดแยกปรายศนียบัตร
ที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งเข้ามา

สำหรับการคัดแยกปรายศนียบัตรนะคะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะมีคุณผู้ชมทั่วประเทศ
ส่งเข้ามาทายผลกันในปีนี้เนี่ยนะ

คุณกัสเบลพีรกรนะคะนนนี่นัชชา

น้องแล้วก็เจ้าหน้าที่ในการคัดแยกปรายศนียบัตร

สำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันมากมายค่ะ
โอ้โหนี่ต้องบอกว่านอกจากปริศนียบัตรเยอะแล้วเนี่ย

นี่ เป็นไงบ้าง ใช่ค่ะคน เยอะมากแล้วก็

เพราะว่าเราก็นึกว่าปกติ
ส่งฝรั่งเศสมาสองทั้งหมดส่งมา

ขอบคุณน้องๆนะครับแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะครับที่ยอมเหน็ดเหนื่อยครับมานั่งคัดแยกนะครับก็

สิ่งที่เราเหนื่อยไปเนี่ยมันคุ้มค่าจริงๆครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ เอาล่ะอีกอึดใจเดียวเท่านั้นเอง
เราก็จะได้รู้แล้วว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
ที่ได้รับเงินรางวัลสิบล้านบาทตื่นเต้นตื่นเต้น
สิบล้านบาทนี่คือตั้งตัวเป็นเศรษฐีนี

จริงแล้วก็ไม่ได้มีแค่เงินสิบล้านเพราะว่ายัง
มีของรางวัลอีกมากมายมูลค่ารวมสี่สิบล้านบาทค่ะ

แจกจังแต่ว่าแจกขนาดนี้เพราะว่าสี่

ซึ่งเหล่าคนในวงการบันเทิงก็จะมาร่วมเป็นกำลังใจ